คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพวินาทีที่โอ้โหเขาต้องมาช่วยกันจับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งอารวาสไปไล่แทงคนในบ้านหลังหนึ่ง
เพราะว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาเปิดเพลงเพื่อทดลองเครื่องเสียง
เขากำลังจะมีงานบุญเดี๋ยวไปดูจังหวะนะที่คนไปช่วยกันจับผู้ชายคนนี้
คือจับแทบไม่อยู่อะค่ะดูภาพกันเลย

ต้องช่วยกันแบบหลายคนเลยอะ นายสมศักดิ์สมนามอายุสามสิบหกค่ะ
คือเขาคลุ้มคลั่งอลวาดเอามีดไปไล่แทงคนในบ้านหลังนึง
ในพื้นที่หมู่หกที่อำเภอเมืองนครนายก
ตำรวจก็มาระงับเหตุเอาตัวไปโรงพัก
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนี้ค่ะ
นางสาวพาซินีอายุยี่สิบเก้าปี
เธอเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้
กำลังทดสอบเครื่องเสียงเตรียมจะจัดงานบุญบ้าน
จริงจริงเขาจะจัดงานวันนี้ค่ะ
นายสมศักดิ์ บ้านอยู่ตรงข้ามห่างกันแค่ถนนกั้นนะคะ
เดินออกมานี่ตะโกนด่าคว่างขวดเบียร์ใส่บ้านเธอ

แต่นายสมศักดิ์ไม่หยุดคว่างขวดเบียร์เข้าไปอีกรอบ
รอบนี้พี่ชายเธอ ก็เลยตะโกนด่ากลับ
ก็เลยด่ากันไปด่ากันมาตอบโต้กันไปมาเนี่ยค่ะ
นายสมศักดิ์กลับเข้าบ้านหยิบมีดมานี่
แล้ววิ่งข้ามถนนมาจะมาแทงพี่ชายเธอ
ตอนนั้นน้าชายเป็นผู้พิการค่ะ
เห็นก็เลยเอาตัวมากัน
ถูกแทงเขาที่ขาซ้ายเป็นแผลยาวประมาณสักสิบเซนติเมตรได้
จังหวะนี้พี่ชายของคนถ่ายคลิปคือคนเสื้อสีแดง

ใช่ยังไม่พอ
นายสมศักดิ์ไปหาเรื่องคนในบ้านอีก
แล้วสุดท้ายก็เป็นภาพตามคลิปนี้ค่ะ
คนก่อเหตุตัวนายสมศักดิ์หัวแตกนะ
พอตำรวจมาระงับเหตุ

พยายามจะแทงตำรวจด้วยนะคะ

เห็นไหมเห็นไหม

แต่ก็เป็นเพราะนายสมศักดิ์เมาด้วยแหละ

ก็เลยมาหาเรื่องที่บ้านเธอมั้ง
ยืนยันว่าครอบครัวเธอไม่ได้พาพวกไปรุมทำร้ายนายสมศักดิ์นะคะ

แต่เป็นลักษณะที่ว่าพยายามจะไประงับเหตุไปควบคุมตัวนายสม
เพลงไหว้ครูเครื่องเขาจะเสือว่าลองลองเครื่องเสียงคือไหว้ครูแล้วก็ปิดเพราะมันมืดแล้วเรารู้ว่ามันเปิดไม่ได้เอาแบบไม่ น้องออกทีวีถามว่าทำร้ายไหมก็มีเพราะเขาป้องกันตัวเพราะมันต่อยอะพี่เป็นหนูเนี่ยหนูก็
ด่ามันถามว่าหนูทำไหมหนูก็ถีบมัน
เพราะป้องกันตัวเพราะมันจะเข้ามาตบหนูหนูก็ถีบ
เธอยังบอกด้วยนะคะว่าเธอแอบข้องใจกับการทำงานของตำรวจเหมือนกันนะ

เธอบอกว่าเธอโทรแจ้งหลายต่อหลายครั้งมาก
กว่าที่ตำรวจจะมาถึงจุดเกิดเหตุเพื่อระงับเหตุ
และที่สำคัญที่เมื่อสักครู่คุณเขมมาสอนเล่าว่า
น้าชายของเธอถูกผู้ก่อเหตุบุกแทงถึงในบ้านใช่ไหมคะ
ที่ว่าออกไปช่วยกันที่ว่าเป็นผู้พิการ
ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความเรื่องนี้นะคะ
โดยให้เหตุผลว่าบ้านไม่มีรั้วเอาผิดคนร้ายไม่ได้

ทั้งที่โดนแทงแบบนั้นเห็นกันอยู่แบบนั้นเธอไม่เข้าใจ

ภรรยาของคนก่อเหตุก็คือภรรยานายสมศักดิ์ยอมรับนะคะว่า
ก่อนเกิดเรื่องนายสมศักดิ์สามีเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานในสภาพเมามาเลยค่ะ
แล้วก็มาหาเรื่องทะเลาะด่าทอทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็พานออกไปทะเลาะกับบ้านตรงข้าม
บอกว่าทุกครั้งที่นายสมศักดิ์เมาเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
ตอนนี้กังวลแล้วล่ะว่าถ้าเกิดสามีถูกปล่อยตัวออกมา
มาทำร้ายเธอกับครอบครัวเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนครนายกแจ้งไปสามข้อหานะคะ
นายสมศักดิ์โดนข้อหาเมาสุราประพฤติตัววุ่นวายในที่สาธารณะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะ
และอาจจะโดนข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมด้วยค่ะ